ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีค่ะพี่ปุ๊อัญชาลีปกติแล้ว
เราเห็นร้องเพลงสไตล์เท่มาคราวนี้เขาขอเปลี่ยนแนวค่ะ
ไปทำนิตยสารกันบ้างนะคะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงน่ารักค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งใหญ่ของร็อกเกอร์สาวอย่างปุ๊อัญชลีค่ะ
ตอนนี้พี่เขาขึ้นแท่นเป็นบรรณาธิการอำนวยการนิตยสารเพชรฮิปสเตอร์ค่ะ
เป็นนิตยสารที่ทำมาเพื่อแบ่งปัน
สาระความรู้เกี่ยวกับสัตว์น่ารักนะคะ
และเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเนี่ยเป็นภาพการเปิดงานเขา
เนรมิตส่วนกลางของห้างให้กลายเป็นแคทวอล์คค่ะ
โชว์ความน่ารักของบรรดาสัตว์เลี้ยงต่าง
โดยมีร็อกเกอร์สาวรุ่นใหญ่พี่ปุ๊นี่แหละค่ะ
ก็มีความหลงไหลในสัตว์แสนรู้
เห็นแบบห้าวแบบนี้พี่ปุ๊กเขาเป็นคนจิตใจอ่อนหวานนะจ๊ะ

ก็เลยขอพลิกบทบาทมาเป็นบรรณาธิการอำนวยการ
นิตยสารสำหรับคนรักสัตว์โดยเฉพาะเลย
หนังสือเขาบอกว่าจะถ่ายทอดเนื้อหาสาระรวมไปถึงเคล็ดลับ
ในการดูแลสัตว์เลี้ยงค่ะ หาอ่านได้ในรูปแบบของเว็บไซต์ Facebook และ Instagram นะคะ พี่ปุ๊บอกเลยว่าอยากให้คนไทยเนี่ยได้ตระหนักและก็เห็นคุณค่าของชีวิตทุกๆชีวิต ก็เลยอยากให้เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในเรื่องนี้ค่ะ

สืบสารงานที่คุณพ่อของเจ้าตัวเคยทำเอาไว้นั่นเองค่ะ
บกผู้อำนวยการอย่างที่พี่บอกว่าเขามีคอนเทนต์อยู่แล้ว
แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเนื้อหาทั่วไป
เพราะจริงแล้วพี่ก็เป็นลูกของบกมาก่อน

ก็อาจจะเป็นลูกไม้ที่หล่นไกลต้นหน่อย

อย่างเช่นต้องมาเขียนบทความทำอะไรนิดหน่อยอย่างนี้

แต่ก็ก็พอทำได้แล้วก็สนุกดีค่ะ
ยุคนี้สมัยนี้คนอาจจะอ่านหนังสือน้อยลงนะคะ

ใช่แล้วค่ะเพราะว่าหลายคนจะเห็นพี่ปุ๊เนี่ยเขาก็รักสัตว์แล้วโดยเฉพาะเรื่องสุนัขนะ
รักมาแล้วก็เอ็นดูมาตั้งนานแล้วนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับงานชิ้นใหม่ล่าสุดนี้นะคะ